ยังจะต้องเรียกร้อง ร้องทุกข์ร้องขอแทนพี่น้องประชาชนของเราต่อครับ
คนติดเชื้อโควิดตายคาบ้านยังมีอยู่ครับ
ตายคาบ้านเพราะว่าเขาติดต่อใครที่ไหนก็ติดต่อไม่ได้
ติดต่อได้ก็ไม่มีใครมารับ

จนอาการเบากลายเป็นอาการหนักหนักขึ้นหนักขึ้น

นอนรอความช่วยเหลือจนตายคาบ้าน
ล่าสุดวันนี้ที่หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวหนุ่มชิปปิ้งกักตัวดับคาบ้าน
นี่คือปัญหาที่ต้องเร่งแก้ครับ

เรารู้ครับเข้าใจครับว่า
ช่วงนี้ทุกฝ่ายทุกส่วนทำงานหนัก

สุดวิสัยที่จะดูแลให้ทั่วถึง
ภายในเวลาอันจำกัดได้
แต่ว่ามันต้องจัดลำดับความสำคัญ
ก่อนหลังของหน้างานนะครับ
คือต้องเร่งแก้ปัญหาหน้างานตรงนี้ให้ได้ก่อน
เราต้องไม่ปล่อยให้คนติดเชื้อ

เขาจะมีความรู้สึกไม่ดีครับ
คือถ้าจะตายเพราะสู้ไม่ไหว
ยื้อไม่ไหวก็ไปตายโรงพยาบาลอย่างน้อย
เขาก็จะได้รู้ว่าได้รับการช่วยเหลือ
ดูแลเต็มที่แล้วนะ
แต่การให้นอนรอความตายโดยรอความช่วยเหลือแล้วตายคาบ้านเนี่ย
มันเป็นสัญลักษณ์ของการถูกทอดทิ้ง

คนตายก็ตายไปกับความรู้สึกที่ว่านี้
ญาติพี่น้องเขาลูกหลานเขาก็จะเสียความรู้สึก

และจะคับแค้นใจไปอีกนานว่า
คนในครอบครัวเขาตายเพราะขาดการเหลวแล

ล่าสุดเนี่ยคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินบอกว่า
ขณะนี้สบคกำลังเร่งมือแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่
คือนอกจากจะให้คนติดเชื้อโทรถึงสายด่วน๑๓

ยังเพิ่มสายด่วนโควิดห้าสิบเขตในกอทม
อันนี้ที่ผมขีดเส้นใต้บอกไปแล้ว
เพื่อจะรอรับผู้ป่วยในกอทม
เข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลให้เร็วขึ้น
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคุณหมอครับ
ปัญหามันอยู่ที่ว่าการแก้ปัญหาที่พูดกันบนโต๊ะประชุมเนี่ย
ในทางปฏิบัติจริงหน้างานเนี่ย
ท่านต้องไปดูว่ามันขับเคลื่อนได้จริงหรือเปล่า
สายด่วนโควิดห้าสิบเขตในกอทมเนี่ย
ตั้งขึ้นมาแล้วจะต้องแก้ปัญหาให้ได้จริงนะครับ
ถ้าจะแก้ปัญหาให้ได้จริงมันต้องเริ่มต้นวันหนึ่ง
ทำยังไงให้ประชากรในเขตนั้นได้รู้ว่า
เบอร์สายด่วนโควิดของเขตที่เขาอยู่เนี่ยเบอร์อะไร

ถ้ารู้เบอร์แล้ว โทรได้สะดวกไหม
โทรแล้วมีคนรับสายไหม
รับสายแล้วเนี่ยได้คุยกับเครื่องหรือคุยกับคน
รับเรื่องแล้วส่งเรื่องไปให้แผนกที่ไปรับ
เขาคล่องตัวไหมเวลานี้
ถ้ากรณีต้องรับตัวไปส่งต่อเนี่ย
เขาพร้อมกันไหมสาม
พอรับคนติดเชื้อขึ้นรถแล้วเนี่ย
กระบวนการติดต่อประสานงาน
เพื่อจะส่งต่อไปโรงพยาบาล
หรือส่งต่อไปโรงพยาบาลสนาม
หรือส่งต่อไปที่ศูนย์พักคอยที่ไหนก็ตามแต่
เขาประสานงานกันมีประสิทธิภาพไหม
ไม่ใช่ว่ารับขึ้นรถแล้วหาที่ส่งต่อไม่ได้
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นปัญหาหน้างานทั้งนั้น

บอกตรงเลยว่าระบบราชการไม่คุ้นเคยที่จะไปแก้ปัญหาแบบนี้
เพราะราชการคุ้นเคยกับแก้โดยระบบ
ระบบก็คือว่ารอรับรายงาน
สั่งการขึ้นส่งกันไปเป็นทอดทอดแล้วแทงกลับลงมาเป็นทอดทอด

เสาร์อาทิตย์หยุดวันนักขัดตะเริกหยุด
แต่งานแบบนี้เนี่ยเห็นนายกสั่งการวันก่อนว่าจะต้องไม่มีวันหยุด
ที่ว่านี้คือโจทย์ของการแก้ปัญหา
อย่าให้คนนอนรอจนตายคาบ้าน
แล้วนะครับ แล้วในระบบ
นี้เนี่ยก็เห็นว่าต้องได้รับการดูแลจากพี่เลี้ยงทั้งคลินิกชุมชนอบอุ่นสองร้อยสี่แห่งที่อยู่ใกล้บ้าน ทั้งจากศูนย์บริการสาธารณสุขของกทมหกสิบเก้าแห่ง
และนี่ก็เห็นว่ากำลังหาสถานพยาบาลเพิ่มเพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้
แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ย ผมได้คุยหลายรายยังเคว้งคว้างอยู่นะครับ
เว้งคว้างเพราะไม่มีบุคลากรทางการแพทย์โทรไปคุย ไม่มีใครโทรไปสอบถามอาการ
หลายคนยังไม่ได้รับอุปกรณ์ทางการแพทย์ ยังไม่ได้รับยา ยังไม่ได้รับอาหารหรือค่าอาหาร
คนเหล่านี้เนี่ย จริงอยู่ส่วนหนึ่งเขาหายไปเอง แต่อีกส่วนหนึ่งก็ ก็กลายมาเป็นผู้ป่วย แล้วก็ป่วยมากขึ้นแล้วก็ป่วยหนัก
แล้วถ้าไม่ได้รับการดูแลก็จะตายคาบ้านอย่างที่ว่า
ฉะนั้นเรื่องนี้ขอฝาก ใครก็ได้ที่เกี่ยวข้อง ว่า แก้ปัญหาหน้างานให้มันได้ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่านายกและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง จะต้องเตรียมรับมือ กันให้มากคือ

คนดูแลขาดคนดูแลอีกเพียบ
แล้วเด็กติดเชื้อล่าสุดคือ

อยู่ในกอทม หนึ่งหมื่นแปดร้อย หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบคน
ต่างจังหวัด หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน
ถ้าจำได้ตอนที่โควิดเข้ามาใหม่ใหม่
เราเคยได้ยินข้อมูลว่าเออโควิดเนี่ยเขาติดเชื้อในเด็กเนี่ยน้อยนะ
แต่พอเจอสายพันธุเดนต้าการระบาดในเด็กก็มีตัวเลขที่น่าตกใจตามมา
ฉะนั้นรัฐบาลสบคหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กต้องเตรียมรับมือครับ
เท่าที่ฟังจากรองโฆษกคุณไตรสุรีไตรสรณกุลท่านบอกว่า
ประชาชนที่พบเห็นเด็กติดเชื้อ ให้แจ้งไปที่ศูนย์ช่วยเหลือโควิด
ได้ทั้งทางสายด่วนหนึ่งพันหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือผ่านไลน์แอปพลิเคชันสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์
หรือถ้าในต่างจังหวัดให้แจ้งไปที่บ้านพักเด็กในต่างจังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เพื่อช่วยกันดูแลเด็กให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุด
ปัญหามันก็วนกลับมาที่เก่าอีกอะ ว่าแจ้งไปแล้ว
มันจะได้ผลไหมครับโทรติดไหมครับมีคนมาดูแลไหมครับ
บ้านพักเด็กมีความพร้อมที่จะรองรับเด็กติดเชื้อโควิดหรือยัง
จะมีมาตรการกับเด็กที่ไม่ติดเชื้อกับเด็กที่ติดเชื้อไว้ยังไง สถานที่มีพร้อมไหม
อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องทำผู้ใหญ่ติดเชื้อเนี่ย
เรายังพอทำความเข้าใจกันได้กับปัญหาต่างที่ต้องมีเงื่อนไขในการใช้ชีวิต
แต่ว่าแหมเด็กที่ติดเชื้อเนี่ย เขาไร้เดียงสาเกินไปที่จะเข้าใจในการปรับตัว
ที่ใช้ชีวิตเป็นปกติไม่ได้
ผมถึงบอกว่าเป็นความโชคร้ายของเด็กที่เกิดมาในช่วงที่โลกและทุกประเทศ
เจอปัญหาแบบนี้ คนเป็นพ่อเป็นแม่ทำใจยากจริงครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะอาจารย์